เอามาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะ
เป็นคู่รักที่แฟนคลับหลายคนเนี่ย

แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
ออมสุชากับแอมพิธา

ว่าต่างฝ่ายกำลังจะเปิดธุรกิจตัวใหม่กันอยู่ แล้วก็เล่าโมเมนต์สุดน่ารักในวันนั้นด้วยนะคะว่าเป็นความตั้งใจที่ออมเนี่ย
หนึ่งคนร่วยเขาจะชอบกินกันนะอะไรเหรอมาล่าแสบสะท้านให้ลิ้นชากันไปส่วนของขวัญวันคล้ายวันเกิดบอกเลยว่าหา
ให้พี่แอมเนี่ยยากมากจริงเพราะว่าเอาจริงอย่างที่รู้กันคุณแอม
เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อรวยมาก
แล้วเราจะซื้ออะไรให้เขาแล้วเขามีครบทุกอย่างแล้ว
แล้วเขาก็บอกออมมาด้วยว่าพี่เนี่ยไม่อยากได้อะไรแล้ว
แค่ออมน่ารักกับพี่แบบนี้พี่ก็ดีใจแล้ว

เรื่องจริง
บอกว่าไม่ต้องให้อะไรหรอกเขาบอกว่า

น่ารักแบบนี้พี่ก็ดีใจแล้วค่ะ
เรายอมไม่ได้เราต้องมีของ

กางเกงยีนแบบทรงเรียบร้อยให้นิดนึง

ไม่ขาดเลย

เจอการตอบคำถามของนักแสดงหนุ่มคนนี้บ้างดีกว่าโตโน่ภา

แต่มาคราวนี้โตโน่พูดถึงนิชาเมื่อวานนี้คิดว่าวันวาเลนไทย
หล่อที่สุดในสายตาของนิชา
หนุ่มโตโน่บอกเลยทันทีว่าถ้าเป็นกงยูผมก็ต้องยอม
เพราะว่าผมเองก็เป็นแฟนคลับแล้วก็ชื่นชอบเขาเหมือนกัน

ก่อนที่จะตอบเรื่องที่ถูกชมว่าหล่อเสมอในใจฝ่ายหญิงด้วยล่ะค่ะ
ผมก็ดีใจที่ นิชา
นิชามองเราว่ามันพิเศษนะครับ
เอาเป็นว่าครับถ้าเขาชมมาก็ขอบคุณเขา
แต่ว่าเวลาอยู่กันสองคนทานข้าวอยู่อยู่
ชมทำไมน่ารักจังเราก็รู้สึกว่า
เปลี่ยนเรื่องคุยเถอะผมก็ชมเขานะ
ชมว่าอะไร เราชมเออชมชมเขาว่าอะไรครับพี่โด เอ้า

เห็นในงานวันนั้นในปารีสก็ไม่มีใครสวยเท่าเขานะ
เป็นไงนิชาก็สวยสุดในปารีสเหมือนกัน

แหมอวยกันเองสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ